ให้คุณผู้ชมแจ้งพิกัดมาหน่อยว่าผัดไทยร้านไหนอร่อยมาเยอะเลยนะคะ

ผัดไทยโรงแรมแกรนเยาวราช
ผัดไทยแม่อารมณ์แม่กรอง

เนี่ยชายาสุราช ประตูผีอะไรแบบนี้นะคะ ค่ะ โอ้โหผัดไทยตรังต้นสมอ
ผัดไทยรสทิพย์โคราช ไปกันเลยไหมคะ ทีนี้ค่ะเรื่องของผัดไทยเนี่ย
ประเด็นมันอยู่ที่ว่ามันมีสื่อต่างประเทศนะคะทั้งที่อังกฤษ
ทั้งที่ออสเตรเลียนะคะนำเสนอข่าวของสองสามีภรรยาคู่นี้
ผู้ชายชื่อว่านายสเตซี่กับรายอันนะคะนางสเตซี่กับนายไรอัน
เขาเป็นชาวเพิร์ตประเทศออสเตรเลียเขาได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อที่ประเทศเขา
บอกว่าเขามาเที่ยวเมืองไทยครับเมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบ
มากับลูกชายวัยสองขวบและลูกสาววัยหกขวบ
แล้วเขาเนี่ยไปกินผัดไทยที่ศูนย์อาหารแห่งหนึ่ง
ตอนที่มาเที่ยวที่เมืองไทยปรากฏว่าเขามีอาการแบบโอ้โห
ไข้ขึ้น เหงื่อออกตัวสั่นแล้วอาการแย่ลงเรื่อย
จนถึงขั้นรีบจองตั๋วกลับประเทศนะคะ ครับ ทีนี้ตัวภรรยาเล่าให้สื่อต่างประเทศฟังว่า
ถือเป็นช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตเลยนะ มีปัญหาหนักมาก ท้องเสียรุนแรง
จำอะไรไม่ได้ตลอดทั้งเดือนพยายามจะพบคุณหมอหลายคน
แต่คุณหมอก็ไม่สามารถหาคำตอบได้ว่าสาเหตุของอาการป่วยเกิดจากอะไรกันแน่
อืม จนเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว ทั้งคู่เนี่ยค่ะ
ทั้งนายไรอันและนางสเตซี่เนี่ยไปพบกับแพทย์ที่เชี่ยวชาญเรื่องปรสิต
ครับ คุณหมอตรวจพบว่า เขาได้รับ
อืมดังนั้นเนี่ยเขาทั้งคู่ก็รับการรักษาด้วยยาปฏิชีวนะ
สี่สัปดาห์ก็คือเป็นเดือนนะคะ หมดค่ารักษาพยาบาลก็คือเดือนละ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ ครับ
หรือประมาณสามแสนบาทต่อเดือนนะ แล้วเขารักษามาร่วมสองปีค่ะ
ร่างกายจะกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิม เขาพูดถึงขั้นที่ว่า ครับ
ไม่เอาแล้วไม่กลับมาเที่ยวประเทศในแถบเอเชียอีกแล้ว
กลัวมากแต่ทั้งคู่เขาก็บอกว่าเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ทุกที่
ไม่ใช่เฉพาะแค่ประเทศไทยแต่เขาบอกว่าคุณหมอบอกว่าเขารับเชื้อปรสิตเข้าไป
เพราะเขาไปกินผัดไทยที่ศูนย์อาหารแห่งหนึ่งที่เขามาเที่ยวเมืองไทย
ไทยที่เขากินก็ไม่ใช่ถูกถูกนะคะเขาบอกว่าผัดไทยที่เขากินกันเนี่ย
จานละสองร้อยบาทเป็นศูนย์อาหารในห้างสรรพสินค้า
เป็นทั้งคู่เลย ทั้งสองคนเลยทั้งสามีทั้งภรรยา ใช่
แต่คือไม่รู้มันจริงหรือไม่จริงแหละแต่ว่าพอข่าวออกมาแบบนี้เนี่ย
มันส่งผลกระทบกับชื่อเสียงของประเทศไทยแล้วก็ผัดไทยอาหาร ขึ้นชื่อของประเทศไทยอย่างแน่นอน จริง
ทีนี้ค่ะเรื่องนี้นักข่าวไปถามท่านนายกรัฐมนตรีเลยนะ
ไปถามพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีนะคะ
นายกก็บอกว่ากำลังให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบอยู่
เรื่องนี้มันต้องทำความจริงให้ปรากฏว่ากินที่ไหนป่วยจากสาเหตุอะไร
นายกบอกว่าก็เคยกินอะไม่เห็นเคยเป็นอะไรเลยเขาไปกินกันที่ไหนล่ะเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ
เราก็ทานก็ไม่เป็นคราวนี้มันไม่รู้ว่าไปทานที่ไหนอะไรยังไง
เดี๋ยวกำลังให้สอบสวนอยู่นะ ตอนนี้มันมีแต่พูดถึงในสื่อ
ยังตรวจสอบอะไรไม่ได้เลยนะเพราะฉะนั้นข้อมูลมากพอก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ก็จะไปทำความจริงให้ปรากฏแล้วกัน
คือเราต้องต้องไปสืบสวนแล้วก็ต้องตามไปพูดกับคุยกับเขานะ

ว่าคุณไปมายังไงอะไรยังไงหรือว่าถ้ามันมาจากเหตุการณ์
กินอาหารที่ประเทศไทยจริงจะได้เยียวยากันแล้วก็ทำความเข้าใจกัน
คงจะหาตัวเขาไม่ยากหรอกใช่ไหมตามหาเขานะครับ
ขอร้องว่าอย่าเพิ่งด่วนสรุปว่ามาจากการกินผัดไทย
เบื้องต้นกระทรวงการต่างประเทศของไทยขอไปตรวจสอบก่อนว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรกันแน่
เพราะยังไม่เคยได้รับรายงานเรื่องนี้จากทางสถานทูตไทย
ส่วนการพิสูจน์ว่านักท่องเที่ยวป่วยได้อย่างไรหรือสาเหตุมาจากอะไรนั้น
ถือว่าเป็นเรื่องทางการแพทย์นะครับซึ่งทางรัฐมนตรีต่างประเทศมองว่าผัดไทยเป็นอาหารที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
มีคนทานเป็นล้านล้านคนข่าวดังกล่าวแน่นอนว่าจะทำให้ส่งผลกระทบกับประเทศไทย
ทำให้ชื่อเสียงของผัดไทยเสียหายได้ นะฮะอันนี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องไป ตรวจสอบ
ไปขยายผลไปทำความเข้าใจกับเขาต่อนะแต่ทีนี้ว่าเอ๊ะแล้วกินผัดไทยแล้วมันจะเป็นแบบนี้ได้ไหม
มันอาจจะไม่ได้เป็นทั้งหมดเป็นส่วนใหญ่แต่จะมีบางคนเป็นหรือเปล่า
เรื่องนี้นะครับท่านผู้ชมครับ นายแพทย์สุวรรณชัย วัฒนายิ่งเจริญชัย
อธิบดีกรมควบคุมโรคบอกว่าทางกรมควบคุมโรคกำลังเร่งดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริง
โดยประสานไปยังสำนักส่งเสริมและสนับสนุนอาหารปลอดภัย
และคณะกรรมการเครือข่ายความปลอดภัยด้านอาหารระหว่างประเทศ
ภายใต้กฎอนามัยระหว่างประเทศซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบหลักเรื่องอาหารปลอดภัย
เพื่อดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงและประสานไปยังเครือข่ายระหว่างประเทศ
และประชุมหารือกับผู้เชี่ยวชาญเพื่อประเมินความเสี่ยงในเรื่องนี้ แต่ถ้ามีการอ้างอิงข้อมูลจากที่สื่อต่างประเทศเขาได้สัมภาษณ์สองสามีภรรยาชาวออสเตรเลีย
ที่บอกว่ามันมีเชื้อปรสิต ที่อยู่ในผัดไทยแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยติดเชื้อโรคเชื้อโรคต้องรักษาตัวแบบโอ้โหเป็นสองปีเนี่ยนะ
ทางอธิบดีกรมควบคุมโรคบอกว่าปกติเชื้อปรสิตเป็นโปรโตซัวในลำไส้สกุลหนึ่ง
โดยทั่วไปเชื้อนี้ไม่ก่อโรคในผู้ที่มีสุขภาพแข็งแรง
เชื้อจะไม่ทนต่อความร้อนและกรดในกระเพาะอาหาร
ซึ่งผัดไทยเป็นอาหารที่ต้องปรุงให้สุกก่อนในการรับประทาน
แล้วก็ต้องทำแบบร้อนอยู่แล้ว ลงไปผกไปผัดอะไรแบบนี้นะครับ
ไม่น่าจะเป็นสาเหตุที่มาจากผัดไทย
แต่ถ้าจะมีโรคติดต่อทางอาหารและน้ำอย่างอื่นเนี่ย
มันก็อาจจะมีได้อย่างเช่นโรคอุจจาระร่วงโรคอาหารเป็นพิษโรคบิด
อหิวาตักอโรคหรือว่าไทฟอย ที่เรียกว่าไข้รากศาสตร์น้อยนะครับ
ก็เกิดได้จากการทานอาหารหรือว่าดื่มน้ำที่มีการปนเปื้อนของเชื้อแบคทีเรีย
เชื้อไวรัสโปรโตซัวหนอนพญาติผู้ป่วยก็จะปวดท้องถ่ายเหลวมากกว่าสามครั้งต่อวัน
คลื่นไส้อาเจียนมีไข้อุจจาระพบเยื่อมูกมีเลือดปน
บางรายก็อาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้ถ้ารุนแรงเพราะฉะนั้น อธิบดีกรมควบคุมโรคบอกว่า
มันต้องไปสืบก่อนต้องไปสืบโรคให้ชัดก่อนว่ามันมาจากผัดไทย
หรือว่ามันมาจาก น้ำดื่มหรืออาหารอย่างอื่นหรือว่า มันเป็นเรื่องของส่วนประกอบเครื่องปรุง
เครื่องประกอบในผัดไทยที่มันไม่สุกหรืออะไรยังไง
ค่ะก็มีข้อมูลจากเพจสาระสุขภาพยาน่ารู้เนี่ยค่ะ
ก็เพศรัชกรท่านหนึ่งก็ให้ข้อมูลเอาไว้ในเพจนี้นะคะ
เขาบอกว่าเรื่องของเชื้อปรสิตหรือว่าอามีบ้าที่เป็นข่าวเนี่ยค่ะ
ว่านักท่องเที่ยวชาวออสเตรเลียมากินผัดไทยแล้วก็ไปหาหมอหมอบอกติดเชื้อนี้นะคะ
ในเพจนี้บอกว่าจริงแล้วเชื้อปรสิตเนี่ยมันอาจจะเป็นไปได้ว่าอยู่ในวัตถุดิบ
กุ้ง ผักเส้นสภาพแวดล้อมภาชนะเครื่องปรุง
คือมันเป็นไปได้ในหลายอย่างแล้วขึ้นอยู่กับร่างกายของคนกินด้วยนะคะ
เพราะว่าร่างกายแต่ละคนตอบสนองต่อเชื้อแตกต่างกัน
แล้วการติดเชื้อมันปนมาได้หลายทางอาจจะอยู่ในอาหารที่กินเข้าไป
หรืออาจจะอยู่ในอื่นรอบอาหารก็ได้นึกออกไหม
สภาพอากาศโต๊ะเอ้ยเก้าอี้อะไรแบบนี้มันเป็นไปได้หมดนะคะ
ทีนี้ค่ะมันรักษาได้นะคะแต่วิธีการก็คือกินอาหาร
ปรุงสุกมันก็จะเป็นการป้องกันได้
เพจนี้ก็บอกว่าโอ้โหตามที่เป็นข่าวนี้
ถ้าเราเป็นรัฐบาลนะจะส่งทีมบินไปถามเขาถึงอ
ครอบครัวเขาเลยปลอบขวัญเขาด้วยเขาจะได้มีกำลังใจกลับมาเที่ยวบ้านเรา เพราะสิ่งสุดท้ายที่เขาทานไงเขาเลยรู้สึกว่าเขาทานผัดไทยใช่ไหมแล้วทีนี้โอ้โหการเป็น อาการของเขาเนี่ยดูแล้วมันนานนะ อืม
มันต่อเนื่องบอกต้องรักษาเป็นปีสองปีอย่างนี้
ใช่ซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ขึ้นอยู่กับภูมิต้านทานของแต่ละคนด้วยนะคะ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปกินผัดไทยหน่อยดีกว่า

ซอยวิภาวดีรังสิตเจ็ดค่ะ ร้านผัดไทยยโสธรแถวเนี้ยดังมากนะคะ
เจ้าของร้านใจดีมากค่ะพี่หนูจรโชว์ผัดไทยให้ทีมข่าวของเราได้ดูได้ชิม
ผัดไทยมาสิบแปดปีนะ กุ้งปลาหมึกต้องสดสะอาดพี่เขาบอกนะ
ไม่มีลูกค้าคนไหนกินแล้วท้องเสียเลยตั้งแต่เปิดร้านมาสิบแปดปี
ส่วนที่มีข่าวว่านักท่องเที่ยวต่างชาติกินผัดไทยแล้วป่วยเนี่ย
พี่หนูจรเจ้าของร้านผัดไทยร้านนี้ก็เลยบอกว่าก็ต้องไปดูนะ
ว่าร้านที่เขากินมันแบบของมันสดขนาดไหน
พวกกุ่งพวกอะไรที่มันมาผสมในผัดไทยอะค่ะ

ที่เขาจะมาทานว่าร้านเราก็ค้าขายมานานนะก็ประมาณสิบแปดปีได้แหละ

ฝากยังไงกับ คนที่ประกอบกิจการ
อยากให้เขาทำถึงเน้นความสะอาดหนึ่งนะคะอย่างกุ้งสดเนี่ย
บางทีเราอาจจะเก็บความเย็นไม่พอไหมอาจจะเป็นได้
นะคะ ใช่ใช่ อาจจะเขาจะทำเผ็ดไปไหมล่ะบางทีเขาทานเผ็ดไม่ได้
อาจจะเป็นได้ใช่ไหมฮะ ทีมข่าวของเราก็ไปผัดไทยริมถนนวิภาวดีซอยสามด้วยนะคะ
เจ้าของร้านก็บอกว่าไม่เคยมีใครกินผัดไทยหอยทอดที่ร้านแล้วเกิดอาการท้องเสียเลย
ก็ถ้าเกิดจะมีอาการก็อาจจะเป็นไปได้ว่าบางร้านของไม่สดครับ
เรื่องนี้นะอย่างน้อยก็จะได้ชี้แจงด้วยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
มันเกิดจากอะไรเดี๋ยวชื่อเสียงของผัดไทยของประเทศไทยค่ะอ่า

ใช่เพราะทุกคนมาเมืองไทยก็ต้องกินอะผัดไทยนะคะ